ถ้าเป็นคนที่ดูภาพหวาดเสียวไม่ค่อยได้
แนะนำให้ละละสายตาออกไปสักแป๊บหนึ่ง

ผัวพอรู้ว่าเมียจะขอหย่า

พอรู้ระแคะระคายอ๋อจะหย่าใช่ไหม
ตามไปหาถึงโต๊ะที่ขายตั๋วที่เมียทำงานที่บขศ.

จับหน้าแล้วกะจะเอามีดลงแบบนี้

ผมบอกแล้วดูได้ใครที่หลับตาอยู่ดูนะ

ที่ช่องขายตั๋วรถตู้โดยสารสายกาญจนบุรีกรุงเทพ
ในสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นจังหวะที่นายสุกริตใจเฟื่อยนะครับ
หรือว่าปั๊กอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นสามีนะสวมเสื้อลายสก๊อตเนี่ย

คือนางสาวพิรุณลักษณ์ลิบลับ
หรือว่าคุณวาวอายุสี่สิบเอ็ดปี

ปั๊กพยายามจับศีรษะของนางสาวาว

แต่เธอพยายามสู้แล้วก็ลุกหนี
แต่ในปั๊กก็เลยคว้ามีดจะปาดคอ
นางสาววาวตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ
ถูกมีดกรีดตั้งแต่ปากลากไปถึงแก้มด้านขวา
นะครับเกือบถึงหูครับคุณผู้ชมฮะ
เพื่อนร่วมงานพลเมืองดีนะครับ

ในปั๊กนะครับก็อาศัยจังหวัดชุนละมุนเนี่ยหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับหกโมงครึ่งตอนเย็น

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่นำตัวนางสาววาวนะครับ
ส่งที่โรงพยาบาลซึ่งแพทย์เย็บสามสิบเข็มคุณผู้ชม
สอบสวนเพราะว่าในปาร์คเป็นอดีตคนขับรถที่ลาออกไปแล้ว
และเป็นอดีตสามีของนางสาววาว

ตัดสินใจจดทะเบียนสมรสอยู่กินกัน
อยู่กินกันไปอยู่กินกันมานะครับ
ปั๊กเนี่ยเขามักจะอารมณ์ร้อนแล้วมักจะใช้ความรุนแรง
นางสาววาวก็ตัดสินใจตีตัวออกหากนะครับ

หย่าระหว่างนั้นนะครับ
ปั๊กก็ขู่จะทำร้ายมาโดยตลอด
หลังเกิดเหตุกล้องวงจรปิดมุมนี้แหละฮะ
จะเห็นว่าช่วงที่นายปั๊กอาศัยช่วงชุลมุนเดินหนีออกมา
ด้วยท่าทีที่เป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วก็เดินออกจากบขศไป

เดินไปเหมือนไม่มีอะไรเออเดินชิวใช่ดอม
นี่แหละครับแล้วไปที่รถกระบะสีเทาของเขานะครับที่จอดอยู่ด้านนอกแล้วก็ขับหนีไป
หลังจากในปั๊กก่อเหตุแล้วยังโพสต์เฟซบุ๊ก
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าไม่หนีไม่ทิ้งก็ยังนั่งอยู่หน้าโรงพักเลย
แต่คิดอะไรไม่ออกพรุ่งนี้เจอกันเก้าโมง
ทีมข่าวไปที่โรงพักนะครับสพเมืองกาญจนบุรีพบว่า

ตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี
ขณะที่นางสาววาวผู้ได้รับบาดเจ็บกับนางสาวปรารถนากรกฎอายุ
เพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเพื่อนคนที่เข้าไปแย่งมีด
พี่วาวคบไว้นะเพื่อนคนนี้เพื่อนตาย
ปรารถนาเนี่ยคนที่กระโดดเขาแย่งมีดเนี่ยไม่ได้คนชื่อปรารถนาไม่รู้
เหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับไปให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
ให้ปากคำเสร็จครับคุณวาวเองก็ออกจากสภ.เมืองกาญจนบุรีไป
โดยไม่ให้ข้อมูลอะไรครับหวัดเสียวจริงเหตุการณ์นี้ฮะ